เมื่อวานนี้คุณสืบสกุลเพิ่งเล่าไปกรณีที่รถคัมรี่สีดำเนี่ย
พยายามที่จะเบี่ยงเข้ามาในเลน
แล้วก็เนี่ยค่ะมีการที่เอ่อ

เบียดเข้ามาให้ได้เลยจะแซงเข้ามาให้ได้จะปาดเข้ามาให้ได้
ทั้งที่รถคัมมี่สีดำเนี่ยโอ้โหไปอยู่เลนส์อื่นแล้วนะ
เลนที่เขามีรถสวนทางเนี่ยนะฮะ
แล้วผู้หญิงคันที่ติดกล้องหน้ารถนี่เขาเป็นผู้หญิงนะ

จอดแล้วก็ไปคว้าสมุไรไปคว้ามีดมา
คือมีได้รับฉายาค่ะว่าเป็นสมุไรกลางซอยสวนพลู

ผู้หญิงผู้เสียหายแล้วก็ทางฝ่ายคู่กรณี
ให้มาเจรจากันที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
ทีนี้พอถึงเวลานัดคู่กรณีไม่ได้เดินทางมานะ
แต่ว่าทางด้านผู้เสียหายเนี่ยนะคะฝ่ายผู้หญิงกล้องคันรถที่ติด

เธอก็ให้สัมภาษณ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
คือส่งหลานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือดีที่ว่าหลานเราส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วไงคะ

คือไม่ทราบอะค่ะว่ามันยังไงแต่ก็ขับมาตามปกติ
มาเรื่อยๆจนติดไฟแดงอะค่ะ แต่
แต่จะมาสังเกตเห็นตอนที่ว่าพอมันไฟเขียวปุ๊บเนี่ย
รถเราขยับเขาก็พยายามจะแทรกนะคะจนพอถึงทางเลี้ยวตรงสามแยกเนี่ย
เขาแทรกได้เขาก็เลี้ยว ก็เลี้ยวเพราะว่าขับรถไปก็คิดว่าจบแล้ว
ก็คงไม่มีอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น
เขาลงจากรถแล้วก็ประตูกระโปรงหลังเขาเปิดแล้วก็หยิบ ขึ้นมาเนี่ย
ก็เลยมันก็คือสงสัยว่าตัวเองเกิดอะไรขึ้น
แต่พอมาปุ๊บเนี่ยเขาก็มาข้างประตูเนี่ยพยายามที่จะเปิดประตูรถ
คือเขากระชากแล้วก็เขาคงโวยวายอยู่ตรงนั้นนะคะ
แต่โอเคพอเปิดไม่ได้ปุ๊บเขาก็เลยเอามีดกระแทกกระจก
ไม่แตกแต่มันคือจะมีรอยรอยรอยหน่อยหนึ่ง
ทางด้านผู้เสียหายเนี่ยนะคะก็บอกว่าไม่ได้อยากให้คนขับรถคัมรี่สีดำเนี่ย
ขอโทษหรือว่ามาเจรจาอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วแหละ
แต่ถ้าเกิดสำนึกผิดอยากจะขอโทษเนี่ย
ก็ให้มาขอโทษสังคมขอโทษทุกคนที่ต้องมาเดือดร้อนกับสิ่งนี้ดีกว่า
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็ไปพูดคุยกับพันธุ์ตำรวจโทนรงยิ้มปั่น
รองผู้กำกับการสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆ

ผู้ชายคนที่ขับรถสีดำเขาติดต่อมา
บอกว่าเดี๋ยวบ่ายโมงเมื่อวานนี้จะมามอบตัว
ทีนี้ก็เลยนัดทั้งสองฝ่ายไปนัดผู้เสียหายด้วย

เพราะว่าคดีนี้ถือว่าสามารถยอมความได้
แต่พอถึงเวลาปั๊บบ่ายโมงตามที่ทางฝั่งผู้ชายนัด
ผู้ก่อเหตุผู้ชายเขาไม่ได้เดินทางมา
แล้วพยายามโทรศัพท์ไปติดต่อก็ปิดมือถือติดต่อไม่ได้เลย
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็จะออกหมายเรียก
แล้วถ้าเกิดว่าออกหมายเรียกแล้วยังไม่มา

ถามว่าแจ้งข้อหาอะไรไปบ้างตอนนี้แจ้งสี่ข้อหานะคะ

พกอาวุธไปในเมืองที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็สี่คือข้อหาจอดรถกีดขวางเส้นทางการจราจร
ตามความผิดพรบจราจรทางบก
ซึ่งก็มีการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ารถคันนี้ไปถูกประกาศขายอยู่ในโลกโซเชียล
แล้วก็จอดขายอยู่ที่เต็นต์รถแห่งหนึ่ง
พอไปตรวจสอบคนที่ประกาศขายก็ได้รับคำตอบมาบอกว่าไงรู้ไหม
แต่ขายไปตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็ขายออกไปในวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา

เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สิบห้า กรกฎาประกาศขายค่ะคุณผู้ชม
ขายออกไป สิบหก กรกฎาคมเท่ากับว่าเพียงวันเดียวที่มีการซื้อขาย

คือเขาประกาศไปเมื่อ สิบห้า มิถุนายนถูกแล้ว
แต่ทีนี้มันมาขายออกสิบหกกรกฎา
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิด สิบเจ็ด กรกฎาคม
คือพอมีการซื้อขายเสร็จแล้วเนี่ย